ก็เป็นรายการแรกนะครับประเดิมก่อการเจอกับทาง
เป็งซุนกับทางโกหลิวหญิงมือห้าของรายการนะครับเป็น
ดีกรีเหรียญเงินโอลิมปิก